คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อดีตคู่รักอย่างเต้ยจรินพรและอเล็กซ์เรนเดลกันบ้างนะคะ
ถึงแม้ว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะจบความสัมพันธ์กันไปนานละสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาร่วมหุ้นกันมาสามปีแล้วนะคะ
ล่าสุดเต้ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอดีใจสุดเลยนะคะ
เมื่ออาทิตย์ก่อนระหว่างไปทริปที่ภูเก็ต
แล้วเจอกับแม่เต่ามะเฟืองที่เกือบจะศูนย์พันธุ์

ซึ่งอยู่แถวนั้นให้มาดูให้เห็นกับตาหน่อยซิว่าเฮ้ย

คือเต่ามะเฟืองเนี่ยเมื่อก่อนประเทศไทยคือเขาจะขึ้นมาไข่อยู่แล้วค่ะ
แต่ว่ามีช่วงห้าปีที่ผ่านมาค่ะ

ก็นึกว่าจะสูญพันธุ์ไปจากเมืองไทยแล้วค่ะ
แล้วก็เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
ก็คือได้ยินข่าวว่าเขาขึ้นมาไข่ค่ะ
ก็คือแบบดีใจมากเลย

ใช่ค่ะก็ลงไปพร้อมกันพอดีค่ะ
เราก็เลยแบบไปเยี่ยมชมแบบตรงตรงคอกที่เขาแบบว่าไถ่เอาไว้ด้วยกัน
มันเป็น passion ของเราด้วยแล้วก็ทำคุณค่าให้กับท้องทะเลให้กับธรรมชาติด้วยค่ะ
ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขามีเขาเรียกว่าอุดมการที่เหมือนกัน
แต่ว่าก่อนหน้านี้เลี้ยงช้างใช่ไหม

คู่นี้ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ